มาดูเรื่องสยองรับวันหยุดยาวกันหน่อยนะคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งก็ไม่วัยรุ่นแล้วแหละ
เขาก็เป็นแก๊งเพื่อนเป็นแฟนหนุ่มกันเนี่ยนะคะ

จะไปเที่ยวจะไปเที่ยวที่เกาะช้างจังหวัดตราด
ก็ขับรถกันมาจากที่จังหวัดปฐุมธานี

ทีนี้มาถึงที่จันทบุรีประมาณสักตีห้าครึ่งได้
เขาบอกว่าเออเหมือนเหมือนขับคร่อมเจอแบบ
แล้วก็ไปแวะจอดที่ปั๊มที่จังหวัดตราด

เหมือนเพื่อนสังเกตเห็นว่ามันมีเศษซากอะไรไม่รู้ติดอยู่ใต้ท้องรถ
ไปบอกเด็กปั๊มบอกน้องมาช่วยดึงออกหน่อย

จังหวะถอยรถแล้วช่วยช่วยดึงกันออกมา
โอ้โหเห็นที่เราต้องเซ็นเซอร์ไว้ไหมคุณผู้ชม
อันนั้นไม่ใช่ซากสุนัขที่เขาเข้าใจกันนะคะ
เป็นเป็นเศษเสื้อผ้าแล้วก็มีชิ้นส่วนมนุษย์ติดอยู่อะ

ใช่สิคะคือโอ้โหมันเป็นภาพที่น่ากลัวน่าเสียวสยองจริงอะนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหกโมงครึ่งเมื่อเช้านี้นะคะ
ตำรวจภูทรเขาสมิงจังหวัดตราดได้รับแจ้งมาบอกว่า
เจอศพร่วงมาจากใต้ท้องรถที่ปั๊มน้ำมัน
ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิง
ก็รีบลงพื้นที่ตรวจสอบโอ้โห ในปั๊มเนี่ยคนมุงดูเพียบนะคะ
พื้นถนนเนี่ยมีชิ้นส่วนมนุษย์เต็มไปหมดเลยค่ะ
ไม่สามารถระบุได้จริงว่าเป็นศพของใครเพศอะไร
คือสภาพเนี่ยมันมีแค่ลำตัวแขนแล้วก็ขา
แล้วอยู่ในสภาพที่เละอะค่ะไม่มีศีรษะด้วย
ทะเบียนหนึ่งกไก่ทถุงห้าแปดสี่หนึ่งกรุงเทพ
คนขับชื่อว่านายสหรัฐพลอยครุฑอายุยี่สิบเก้าปี

เขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ขับรถชนคนตายแน่นอน
เพราะถ้าชนต้องรู้มากันทั้งหมดเนี่ยสี่คันนัดกันมา
จะไปเที่ยวขับมาจากอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี

พอถึงจุดเกิดเหตุตรงสะพานคลองเล็กที่ตำบลวันยาว

ครึ่งก็บอกว่าเห็นบางอย่างมันกองอยู่บนถนนอะดำมืดมืดอะ
ตอนนั้นตีห้าครึ่งมันก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่

ตัดสินใจงั้นขับคร่อมไปเลยละกัน
ก็คล่อมกันไปทั้งหมดสี่คันเลยที่มาด้วยกัน
จนกระทั่งมาถึงปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะที่อำเภอเขาสมิงเนี่ยค่ะ

เพื่อนไปสังเกตเห็นว่าเหมือนมีอะไรติดใต้ท้องรถนะ
ก็เลยค่อยถอยรถเพื่อที่จะให้มันหลุดออกมา
ตอนแรกเนี่ยก็ยังนึกว่าเป็นเศษสุนัขอยู่แล้วก็ให้เด็กปั๊มมาช่วยกันดึงดึงจนมันหลุดออกมาทั้งยวง
โอ้โหพอหลุดออกมาทั้งยวงเท่านั้นแหละค่ะไม่ใช่สุนัขแล้วอะ
รู้เลยว่าเป็นซากมนุษย์แน่เลยรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ซึ่งถ้าดูจากระยะทางเนี่ยนะคะที่เขาลากศพกันมาเนี่ย
ตั้งแต่สะพานคลองเล็กที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีถึงปั๊มน้ำมันที่ตราดเนี่ย
กิโลเมตรได้อะค่ะโอ้โหไกลมากนะแล้วก็คือลากมาเรื่อยแบบนั้นเลยอะค่ะ
เห็นเห็นเองเขาถอยหลังไงน้องมันถอยหลัง
ผมก็คิดว่าเป็นคิดว่าเป็นหมาผมก็เลยถ่ายรูป

เดินทางมาจาก ปฐุมครับจะไปเที่ยวเกาะช้างกันครับ

มาสี่คัน แล้วตอนที่เราเหยียบไปนี่เราไม่รู้เหรอว่ามันคืออะไรยังไง ครับผม
ไม่ไม่รู้ครับคิดว่าเป็นสุนัขหรืออะไร
เพราะว่ามันเละมากครับ อืมไปรู้อีกทียังไงครับ รู้อีกที
จอดแวะปั๊มครับครับแล้วพอรถน้องคันสุดท้ายถอยหลังออก
ชิ้นส่วนมันหลุดออกมาครับตอนแรกก็ยังคิดว่าเป็นสุนัข
ก็เลยให้เด็กปั๊มคิดว่าเก็บไปทิ้งอะครับ
แต่ทีนี้พอดูใกล้แล้วมันไม่ใช่ครับ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัย ทีนี้เขาบอกว่าเขาไปขับคร่อม
ร่างของมนุษย์เนี่ยที่จันทบุรีใช่ไหมคะเขาก็ย้อนกลับไปดูพิกัดตรงนั้น
ว่าเอ๊ะมันมีร่องรอยอะไรอยู่บ้าง โอ้โหคุณผู้ชมเศษชิ้นส่วนนะคะ ครับ
กระจายเป็นทางยาวเต็มถนนช่วงสะพานคลองเล็กที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเลยนะคะ
มีกองเลือดอยู่สองแห่งมีเศษชิ้นส่วนมนุษย์กระจายอยู่ทั่วบริเวณด้วย
ซึ่งพอลองสอบถามเจ้าหน้าที่ในท้องที่ดูเนี่ยเขาบอกว่าตีสี่สิบนาทีมีคนแจ้งมาว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ตำรวจกำลังลงพื้นที่มาดูแต่ตอนที่เขามาดูปรากฏว่าไม่เจออะไรเลยไม่เจอศพผู้เสียชีวิตด้วย
เพราะเป็นจังหวะที่รถสี่คันนี้ขับลากร่างไปแล้ว
มันก็เลยเหลือแต่เศษชิ้นส่วนตำรวจก็เลยงงว่าเอาแล้วร่างหายไปไหน
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ชิ้นเนื้อบริเวณที่เกิดเหตุไปเปรียบเทียบกับซากของผู้เสียชีวิตที่พบในปั๊มน้ำมันแล้ว
ว่าเป็นร่างเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็จะออกติดตามหาญาติผู้เสียชีวิตต่อไป
เมืองต้นยังไม่สามารถระบุได้เลยนะคะว่าเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็เป็นใครมาจากไหน
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วนะฮะผลออกมาแล้ว ค่ะ นะเพราะว่าไปไล่ตรวจสอบแล้ว
นำตัวอย่างในจุดต่างไปเปรียบเทียบเนี่ย
อายุห้าสิบสี่ปีนะครับเป็นชาวบ้านตำบลวันยาวอำเภอขลุง
จังหวัดจันทบุรีนะครับ คือญาติก็มานะฮะนี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ญาติเนี่ยเขามาดูนะหลังจากที่ทราบข่าวเรื่องนี้นะครับ
ก็พบว่าเขาจำเสื้อผ้าจำรองเท้าที่ติดไปกับรถได้แล้วก็อยู่ในพื้นที่จุดต่างนะฮะ
โดยบอกว่านายสำเร็จมีอาการป่วยทางจิตมานานแล้วแล้วก็มักจะมีอาการหลอน
เนื่องจากเคยเป็นทหารผ่านศึกนะฮะโดยชอบเดินออกจากบ้านช่วงกลางดึก
ทางครอบครัวเองก็เตรียมใจไว้บ้างแล้วว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคือมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นได้
เพราะว่าเขาก็ดูแลตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่ไหวสุดท้ายฮะก่อนเกิดเหตุก็เหมือนเดิมครับ
คือนายสำเร็จเนี่ยเขาหายออกจากบ้านไป หายออกไปตอนสักประมาณตีสองนะฮะจนกระทั่งช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ญาติญาติก็ได้ข่าวว่าเอ้ามีรถที่เขาไปลากอะไรนึกว่าเป็นซากสุนัขจากแถวพื้นที่จันทบุรี
แล้วก็ไปเจอศพที่ปั๊มแถวตราดก็เลยมาขอดูกัน
สุดท้ายแล้วก็คือนายสำเร็จนะฮะญาติเขาก็มายืนยันกับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ